เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับก่อนจะชมข่าวนี้ถามน้องทั้งสองคนก่อน
เคยเจอคนเร่ร่อนมาขอตังค์ไหม

ก็ดูท่าทางถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูมีพิษมีภัยก็ให้ไปแต่ถ้าเกิดดูแบบว่าจะเข้ามาจู่โจมหนีเลยค่ะ

คือถ้าให้ก็อาจจะรอด

ก็อาจจะถูกไล่แทงแบบในคลิปที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้แหละฮะ

แล้วก็วิ่งพ้นรัศมีของกล้องวงจรปิดไป

วิ่งหนีบนถนนนะครับแบบไม่คิดชีวิตเกือบจะถูกรถเฉียวชนด้วยซ้ำไป
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนำมาโพสต์
แล้วก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันพุธที่ผ่านมานี้เอง
ย่านสารพระการบนถนนนารายมหาราชอำเภอเมืองลพบุรีครับ
ระหว่างที่ผู้โพสต์นั่งอยู่ที่ร้านน้ำปั่นใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
คนร้ายเป็นชายเร่ร่อนสะพายเป้เดินมาขอตังค์แต่ก็ไม่ได้ให้ไป
ชายคนนี้ทำยังไงรู้ไหมด่าสิพอไม่ได้ตังค์ด่าแล้วก็บ้วนน้ำลายลงพื้น
แล้วก็เดินออกจากร้านไปจังหวะนั้นนะครับมีนักศึกษาสาวเทคนิคสองคนนะครับ
เดินสวนชายเล่ร่อนมาพอดี ชายคนนี้ก็ชักมีดออกมา
แล้วก็วิ่งไล่แทงนักศึกษาสาวนะครับจนต้องวิ่งหนีตายอย่างที่เห็นในคลิป
ทีมข่าวสอบถามไปยังสพเมืองลบบุรีเจ้าของท้องที่นะครับ
ได้รับคำชี้แจงแบบนี้บอกว่ามีชาวบ้านโทรมานะโทรมาแจ้งเหตุ
สายตรวจก็ไปคุมตัวชายเร่ร่อนมาที่โรงพักแต่คือไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความ
ก็ทำได้แค่แจ้งข้อหาประพฤติตนวุ่นวายแล้วก็บันทึกประวัติไว้แล้วก็ปล่อยตัวไป
หากมีเจ้าทุกข์มาแจ้งความนะครับก็จะนำตัวมาดำเนินคดี
ล่าสุดเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ที่ลพบุรีอาจจะรอด
แต่คนกรุงเทพนะฮะอาจจะรับเคราะห์ เพราะว่าข่าวบอกว่าก็ขึ้นรถไฟมากรุงเทพครับ อ่า

คือเขาไม่ใช่คนที่จะทำไม่ดีทุกคนนะครับบางคนก็นิ่งแต่ว่าสังเกตหน่อยนะฮะ